อีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้ไม่รู้จะเข้าข่ายฆาตกรรมเลยไหม
เพราะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่หนองคายนะคะ
เหมือนกันเล่นสงกรานกินเหล้าเมาทะเลาะวิวาส
เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปห้ามตำรวจก็ดีกู้ภัยก็ดีทหารก็ดี
ทหารนายหนึ่งนะคะถูกแทงจนเสียชีวิตเลย

เนี่ย ดูจังหวะที่เราวงไว้เนี่ยนะคะ มีกลุ่มวัยรุ่น
ทำร้ายกันตีกัน ใครเกรงกลัวเลยเนี่ยค่ะดูสิ

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
อยู่ในศูนย์การค้าเอเชียพีคนะคะถนนศูนย์

ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะมีจ่าสิบตรีสาธิตหลาบคำ
ทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำจังหวัดน้องคาย

ก็พยายามที่จะห้ามแล้วแต่ไม่เป็นผลค่ะ
แถมยังได้รับบาดเจ็บหัวแตกฟกช้ำตามร่างกายด้วย
จากนั้นเขาก็เลยขอกำลังเสริมจากตำรวจแล้วก็ทหารมาช่วยระงับเหตุ
พอมาถึงนะคะมีพลทหารพลนิกรยศมารอายุยี่สิบสองปี
ใช้ขวดเบียร์ที่ทุบเป็นปากฉลาม
จ้วงแทงเข้าไปที่หน้าแล้วก็ลำคอ
เพื่อนทหารรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองคายแล้วนะคะ
แต่พลทหารพลนิกรเสียเลือดมากสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
ขณะเดียวกันดาบตำรวจประเสริฐรอดชมพูผบหมู่สพเมืองหนองคาย
ก็ถูกขวดเนี่ยบาดนิ้วเป็นแผลแล้วก็บาดเจ็บที่ดั้งจมูกเหมือนกัน
พอก่อเหตุเสร็จกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็แยกย้ายกันออกไป
ต่อมาตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปจากผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาถ่ายเอาไว้ค่ะ
มันเห็นภาพชัดเจนมากคุณผู้ชม ครับ
ผู้ก่อเหตุนะคะนายนพดลสิริอายุยี่สิบห้าปีคนใส่เสื้อยืดสีขาวเนี่ยค่ะ
ถือขวดปากฉลามอยู่ในมือแล้วมันเห็นภาพที่เขาเอาจังหวะขวดปากฉลามในมืออะ
จ้วงแทงเข้าไปที่พลทหาร
จากนั้นตำรวจก็เลยไปตามจับตามภาพกล้องวงจรปิดนี้เลยค่ะ
จับตัวนายนพดลและกลุ่มเพื่อนทั้งหมดตามมาได้สิบคนสอบปากคำ
พลตำรวจตรีภัยศาลลือสมบูรณ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรหนองคายบอกว่า
สอบสวนนายนพดลนะตอนแรกไม่ยอมรับนะคะเขาบอกเขาไม่ได้ทำ
จนตำรวจต้องเอาคลิปนี้มาเปิดให้ดูแล้วถามว่าเนี่ยใช่ตัวเองไหม
พอเห็นคลิปเท่านั้นนะคะน้ำตาร่วงเลย ร้องไห้แล้วก็สารภาพบอกว่าเป็นเขาจริงๆ
เล่าให้ตำรวจฟังทางน้ำตาว่าตัวเขาเนี่ยกลับมาเยี่ยมบ้านช่วงสงกราน
ที่บ้านกวนวันในอำเภอเมืองหนองคายกลางวันก็ไปกินเหล้าเบียร์กับเพื่อนเก่าหลายคนที่ไม่ได้เจอกันนานค่ะ
ตกเย็นเพื่อนชวนไปเที่ยวคอนเสิร์ตที่เอเชียพีคก็มากับเพื่อนรวมประมาณเจ็ดคน
ทีนี้กำลังเที่ยวสนุกสนุกกันอยู่เลยเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งอยู่อยู่เดินมาบอกว่า
มีกลุ่มวัยรุ่นในตัวเมืองหนองคายคำเหม็นจะมาหาเรื่อง
ตอนนั้นก็เมามากแล้วอยากจะช่วยเพื่อนไม่ให้ถูกทำร้าย
คว้าขวดเบียร์มาทุบเป็นปากฉลามกะว่าจะไว้ป้องกันเพื่อนแล้วก็ป้องกันตัวค่ะ
แต่วันนั้นเมามากจริงจำอะไรไม่ได้เลยจำไม่ได้ว่าทำร้ายใครไปบ้าง
จำไม่ได้ว่าแทงใครไปบ้างรู้ตัวอีกทีคืออยู่ในห้องขังแล้วค่ะ

เขาบอกเขาเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาขาดสติเพราะเขาเมาเหล้า
ไม่อยากให้คนอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่างไปฟังเสียงกันค่ะ
แล้วครับผม แล้วก็อย่าไป
ยายามทะเลาะวิวาสจนขาดสติ

แล้วถ้าเจอเจ้าหน้าที่เข้ามาระงับเหตุครับ
เจอเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุแล้วก็ไม่ควรอยู่

พูดไปตอนนั้นก็เหมือนคนตอนแหล

เป็นเป็นเหมือนผมนี่นะครับ อยากจะฝากอะไรถึงญาติผู้ผู้ตาย อยาก
จะขอกล่าวขอโทษ

ภัยในทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำลงไป ผมไม่ได้

มันก็เป็นการแสดงความสำนึกผิดนะ

การมาสำนึกมาร้องห่มร้องไห้ มาขอโทษขอคำมาขออภัยอะไรในตอนหลังเนี่ย
มันไม่มีประโยชน์หรอกใช่ไหม

นี่ครอบครัวเขาต้องสูญเสียลูกชายเขาไปคนหนึ่ง
ใช่และอย่างที่บอกว่าคือไม่ได้เป็นคู่กรณีอะไรกันเลยนะ
ระงับเหตุและอยู่ในชุดนอกเครื่องแบบด้วย
คือพันตำรวจเอกเกษมมุทาพรผู้กำกับการสพหนองคายเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
คือวันเกิดเหตุทั้งทหารทั้งตำรวจเนี่ยพยายามห้ามกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้แล้วค่ะ
คิดว่าพลทหารพลนิกรคงไม่ทันสังเกตเห็นว่าในมือนายนพดลน่ะ

คือเขาเข้าไปเนี่ยก็คือพยายามจะล็อกตัวเอาไว้
แล้วนายนพดลคนนี้ก็ฮึดฮัดแล้วก็เหวี่ยงแขนมา
เวียงแขนที่ถือขวดมากระแทก
แล้วก็แทงที่ใบหน้าและลำคอของพลทหารพลนิกร
ตอนนั้นพลทหารพลนิกรยังไม่รู้ตัวเลยนะว่าตัวเองโดนแทงอะ

แต่ก็ยังคงล็อกตัวนายนพดลอยู่

ในจังหวะนี้ฮะที่เราวงแดงไว้เนี่ย
ซึ่งพลทหารก็คงไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยถูกขวดปากฉลามไปแล้ว
ใช่เพราะว่าคือเขาคิดแต่ว่าต้องระงับเหตุเอาไว้ก่อน
เพื่อนทหารนะคะเข้ามาลากตัวพลทหารพลนิกรออกไป
เพราะว่าเลือดมันทะลักออกมาจากคอเยอะมาก
แล้วก็รีบพาส่งโรงพยาบาลหนองคาย
แต่คิดว่าคมขวดมันคงไปตัดเข้าเส้นเลือดใหญ่ที่ลำคอพอดี
ก็เลยไม่สามารถช่วยได้ทันเสียเลือดจนเสียชีวิตนะคะ
อย่างที่ย้ำกันเขาบอกว่าตำรวจกับทหารไม่ใช่คู่ขัดแย้งเลยในเรื่องนี้
แต่เป็นผู้รักษาความเรียบร้อย
ก็ตอนนี้เขาบอกว่าหลังจากที่จับตัวผู้ต้องหาได้

ตำรวจก็จะไม่คัดค้านการประกันตัวนะคะ
ก็ส่งผู้ต้องหาไปสารจังหวัดน้องคายแล้ว
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
ต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติงานตามหน้าที่
และข้อหาฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่ด้วย
ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุคนอื่นก็ถูกแจ้งข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่

ความจริงคดีลักษณะพวกนี้นี่ผม ไม่อยากให้ประกันตัวเลยนะ
ติดติดคุกไปให้ลืมไปเลย
คือให้ลืมเหมือนตอนที่ไม่รู้ตัวว่าได้ทำอะไรลงไปบ้างค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายปลายทางแล้วผลคดีจะเป็นยังไงก็ว่ากันไปนะ
แต่ว่าตอนนี้อยากให้ติดคุกไปเลย
แต่ทางกฎหมายเขาก็ต้องมีขั้นตอนของเขาอยู่นะครับ